ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยอยู่ที่สิงห์บุรีนะฮะ
เรื่องมันอาจจะชุลมุนวุ่นวายหน่อย นะ เรื่องของเรื่องก็คือ ค่ะ
พ่อตาไปล่วงละเมิดแม่ของลูกเขย นี่เอาอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ค่ะ
พ่อตาไปล่วงละเมิดแม่ของลูกเขยนะครับเรื่องนี้นะฮะผู้ที่เป็นผู้เสียหาย
ก็คือคุณยายวัยหกสิบสามปีนี่ฮะสมมุติว่าชื่อคุณยายบีก็แล้วกันนะ
บ้านก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านของ พ่อของลูกสะใภ้นั่นแหละ นะแล้วต้องพ่วงไฟจากบ้านเขามาด้วย
สมเนี่ยคือพ่อตาของลูกชาย มาล่วงละเมิดยายนะมาล่วงละเมิดทางเพศ
ยายก็เลยไปแจ้งความ ตำรวจก็เรียกทั้งคู่มาเจรจากลายเกลี่ยกัน
คุณยายบีบอกว่ายายเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
แต่ว่าตาสมเนี่ยแกเจรจาต่อลองเหลือห้าพันยายบีก็รับเอาไว้นะ รับเอาไว้
แต่เรื่องมันไม่จบ เจรจาเหลือห้าพันยายก็โอเค
แต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเนี่ยตาสมคู่กรณีเนี่ยนะ
มาตัดน้ำตัดไฟ ทำให้บ้านยายเนี่ยเดือดร้อน
ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้หุงข้าวก็ไม่ได้ต้องใช้ฟืน
แต่ไม่มีน้ำปลาปลาใช้ไม่มีน้ำอาบอะไรพวกนี้อีกนะฮะ
ทั้งที่ยายเองก็จ่ายค่าไฟให้ตามปกตินะแต่ยายเนี่ยต้องขอพ่วงไฟจากบ้านเขา
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็เลยต้องไปดูกันหน่อยว่าเออมันยังไงกันแน่เนี่ยครอบครัวนี้
แบบไหนอะไรยังไง วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคุณยายบีนะฮะ
เมื่อสักครู่มีแผนผังครอบครัวอยู่ใช่ไหม อ่านี่นะฮะสองบ้านนี้นะ
ตาสมเนี่ยกับภรรยาตาสมเนี่ยก็มีลูกสาว ลูกสาวก็คือลูกสะใภ้ของคุณยายบีนั่นแหละ
แล้วอยู่ดีเนี่ยตาสมเนี่ยแกไปล่วงละเมิดทางเพศ แม่ของลูกเขย
ซึ่งทางฝั่งบ้านของทางฝั่งลูกเขยเนี่ย

ยายบีบอกนี่พอมาล่วงละเมิดยายก็ไปแจ้งความ
ตำรวจให้มาเจรจากลายเกลี่ยเรียกค่าเสียหายกัน

แต่พอกลับมาถึงบ้านมาตัดไฟได้ยังไง

นะฮะเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางทุ่งนานะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะต้องพ่วงไฟจากบ้านของตาสมนะครับ
ตอนนี้ยายบีเนี่ยอยู่กับลูกชายนะ ก็คือในไก่นะครับ อยู่กันแค่สองคนนะฮะลูกคนอื่นๆก็มีนะฮะแต่ว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดนะครับนานๆจะมาเยี่ยมทีหนึ่ง
ทีนี้ในไก่เนี่ยที่คือลูกเขยของตาสมเนี่ย นะคุณยายบีบอกว่าลูกชายตอนนี้อาการเนี่ยสติไม่ค่อยดีอาการไม่ค่อยปกติ ค่ะ
เขาเป็นหลังจากที่เมียของเขาก็คือลูกสาวตาสมเนี่ยตายไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อสามปีก่อน
แล้วระยะหลังเนี่ยลูกชายไปติดยาเสพติดอีกนะครับ แต่ไม่เคยทำร้ายอะไรแม่นะ
กันแค่สามร้อยเมตรแล้วบ้านยายต้องขอพ่วงไฟพ่วงน้ำจากเขาจากบ้านเขาด้วยเนี่ยอยู่
อยู่ก็ย่องเข้ามาที่บ้านแล้วก็มาขืนใจยายจนสำเร็จความไคร่
ยายบอกยายพยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวเพราะวันนั้นยายเอง
ก็ดื่มเหล้าไปกั๊กนึง ก่อนจะเข้านอน หลังจากเกิดเหตุ ตาสมเนี่ย
อ้างกับยายบีอันนี้ยายบีเขาบอกนะ บอกเดี๋ยวให้เงินห้าร้อย แต่ตอนจะ
ออกจากบ้านไป วางไว้แค่ร้อยเดียว นี่ฮะ ยายบีบอกว่าก็เลยตัดสิน
ใจว่าต้องไปแจ้งความเอาเรื่องแล้วล่ะนะคือ ต่อให้จะวาง
ห้าร้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยายก็ตั้งใจจะไปแจ้งความอยู่แล้วเพราะตาสม
ย่องเข้ามาแล้วมาขืนใจเนี่ยยายไม่ได้สมยอมนะไม่ได้ยินยอมแล้ว
เคยมาพยายามจะขืนใจหลายครั้งแล้วแต่ทำไม่สำเร็จแต่เมื่อ
หกสิงหาคมเนี่ยยายบอกยายก็เมาเพราะว่าดื่มเหล้าไปกั๊กหนึ่งก็เลยสู้
ไม่ไหว ยายยืนยันว่าตอนนี้เดือดร้อนมากนะครับที่บ้านเพราะไม่มี
น้ำไม่มีไฟใช้ อยากให้หน่วยงานไหนก็ได้นะ มาช่วยเหลือหน่อย
เพราะหลังจากนี้ไปยายบอกบ้านยายจะอยู่ยังไงต้องขอพ่วงน้ำ
พ่วงไฟจากบ้านของตาสมที่เป็นคู่กรณี
ออกไปออกไป ผมไม่ออก ผมรักแม่นานแล้วแต่ผมไม่ ผมไม่กล้าเขาว่า
แล้วก็แก่แล้ว เมียแกก็มีทำไมแกไม่ขอกับเมียแกยาย
ว่าอย่างนี้ ผมไม่รักผมรักรัก
ก็ต้องฟังความจริงกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันด้วย
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาตาสมหน่อยนะครับ
ตาสมนะฮะ นี่ พ่อตาของลูกชาย ตาสม บอกกับคุณระวีการว่าอย่างนี้ครับ
วันที่เกิดเหตุที่เข้าไปหาของบ้านคุณยายบีเนี่ยไม่ใช่ยี่สิบหกสิงหาคมตามที่ยายบีบอกนะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม และไม่ใช่การข่มขืน แต่เป็นการยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย
สมอ้างว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเคยเข้าไปหายายบีที่บ้านนะแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ก็เจอเจอกันอยู่สักสี่ห้าครั้งนะประมาณเดือนละเดือนละครั้งอันที่ไปเจอกันไปอยู่ด้วยกันนะครับ
รวมแล้วก็สี่ห้าครั้งซึ่งลูกเขยก็คือไก่ลูกชายของยายบีก็รับรู้ดี
ทุกครั้งเวลาไปหาแล้วจะกลับออกมาก็จะให้เงินยายบีไว้ใช้บางครั้งก็ให้ไก่ที่เป็นลูกเขยไว้ใช้
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับอย่างวันเกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าบอกกับยายบีว่าจะให้ห้าร้อย
แต่ตอนจะออกจากบ้านเนี่ยทิ้งไว้ให้แค่ร้อยเดียวยายบีคงไม่พอใจเลยไปแจ้งความ
หลังแจ้งความก็ยอมจ่ายให้ห้าพัน แต่ยายบีเนี่ยยังเอาเรื่องราวเนี่ยไปเปิดเผยอีก ค่ะ
ทำให้ตาสมเนี่ยแกบอกแกก็อับอายเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ต้องขอตัดน้ำตัดไฟกันหน่อย
เพราะว่าพ่วงน้ำพ่วงไฟจากบ้านตาสมนะฮะที่ผ่านมาหลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตไป
ก็ไม่ได้ถือว่าตัดขาดกันนะก็ยังถือว่าเป็นบ้านของลูกเขยอยู่นะ
แต่ทำไมถึงมาทำกันอย่างนี้ จากนี้ไปจะมาขอร้องให้ช่วยอะไรอีกตาสมบอกแกจะไม่ช่วยแล้ว
ผมอะแต่แฟนผมไม่รู้แล้วนะ ได้เสียงมานานแล้ว แอบเล่นกันน่ะ
บางทีผมซื้อเหล้ามาขวดเดียวก็นอนด้วยกัน บางทีกินเหล้าด้วยกันก็นอนด้วยกัน ค่ะ
เห็นไหมล่ะ อ่ารู้ลูกเขยผมก็รู้แล้วผมให้ร้อยหนึ่งเห็นไหมล่ะบางทีก็ไม่ได้ให้ ซึ่งคุณยายก็รับรู้
นานๆที่ให้ร้อยแต่วันนั้นลูกชายเกี่ยวข้าว ผมบอกอ่าแม่ไม่มีตังค์เดี๋ยวลูกชายให้ตังค์ผมจะให้สักห้าร้อย
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ให้เพราะลูกชายไม่ได้ให้ตังค์ผมอะเห็นไหมนะเครื่องเขาไม่มีตังค์ในช่วงนี้
หอยเหยหาไม่ได้เขาเห็นลูกชายผมเกี่ยวข้าวเขาจะเล่นงานเอาตังค์ไงใช่ไหมล่ะ
แต่เขาไม่คิดผลผลเสียของเขาเอง น้ำก็ไม่มีใช้ ไฟก็ไม่ใช้ ผมว่าผมก็ต้องตัดหมดดิ
ทำกับผมเนี่ยผมก็อายเขาอะ อ้าวแต่สมแกบอกว่าอย่างนี้
เมียแกไม่รู้ซะด้วย นะคือคุณระวิการได้ถามกับภรรยาของตาสมนะฮะ
คือภรรยาแกก็ไม่รู้จริงนะ แกบอกแกก็ไม่รู้เรื่องจริง
แต่ต่อให้รู้วันนี้แกบอกแกก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับ
เพราะตอนนี้ก็อายุเยอะกันแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันลักษณะแบบนั้นมานานแล้ว
ยายบีเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องน้ำเรื่องไฟก็แล้วแต่สามีก็แล้วกันก็บ้านสามีอะ
เขาจะตัดน้ำตัดไฟทางฝั่งบ้านยายบีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เราถามไปยังผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่ดามโรธถึงลูกบ้านทั้งสองหลังนะฮะ
เพราะทางฝั่งบ้านยายบีเนี่ยแกบอกแกก็เดือดร้อน
ผู้ใหญ่บอกว่าข่าวที่ออกมามันก็มีผลกระทบบ้างกับในพื้นที่นะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็รู้กันดีว่าใครเป็นยังไงนะครับ
ที่ยายบีเดือดร้อนเรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ย
เดี๋ยวจะหาทางประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยดูให้

ถ้าเสาไฟมันไกลจัดแล้วมันพ่วงถึงบ้านของคุณยายบีได้ไหม
หรือถ้ามันไม่ถึงก็ต้องพ่วงต่อจากบ้านหลังอื่น
ถ้าไม่ใช่บ้านตาสมแกไม่ให้พ่วงแล้วเนี่ย จะไปบ้านใครต่อได้ ค่ะ ก็คุณยายก็เดือดร้อนตอนนี้เนาะไม่มีไฟ ใช้ ครับ